หลายคนคนไทยทั้งประเทศส่งมาแล้วเนี่ย
อีกมุมหนึ่งครอบครัวของคุณวิเชียน
อยู่ที่ศรีสะเกดคุณพ่อคุณแม่เองก็แสดงความเป็นห่วง
เพราะว่าคุณแม่บอกว่าตอนวันที่เกิดเหตุวันที่เป็นข่าว
ก็พยายามที่จะโทรติดต่อคุณวิเชียนนะ
แต่ว่าโทรไม่ติดสงสัยว่าคงอยู่ในป่า

แล้วก็ตอนนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไป
คุยกับคุณพ่อคุณแม่ของคุณวิเชียนที่ศรีสะเกด
คุณแม่ถือรูปของคุณวิเชียนไว้ตลอดเวลาคุณทัศนัย
ภูมิใจสิฮะภูมิใจแล้วก็เป็นห่วงลูกชายนะฮะ
ส่วนตำรวจท่านนี้คือผู้กำกับสพยางชุมน้อยค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกกมลวัฒน์สุขใส
แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยเดินทางไปให้กำลังใจเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
คุณพ่อก็คือนายกรคุณแม่ก็คือนางวงเดือนชินวงศ์
เป็นคุณพ่อคุณแม่ของคุณวิเชียน
คุณพ่อคุณแม่บอกว่าตอนนี้เป็นห่วงลูกมาก
กังวลว่าลูกชายจะไม่ปลอดภัย
คุณแม่ของคุณวิเชียนถือรูปของลูกเอาไว้ตลอดเวลาในมือ
เปิดใจกับนักข่าวของเราบอกว่าหลังทราบข่าวจากโทรทัศน์
ก็รู้สึกว่าเป็นห่วงลูกมากนะ
เนื่องจากว่าหลังเกิดเหตุไม่สามารถติดต่อลูกชายได้
กระทั่งคุณวิเชียนโทรศัพท์กลับไปหาครอบครัว

คลายความวิตกกังวลลงไปได้บ้าง
บ้างนะ แต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้ ใช่ครับ

ขอให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องช่วยหน่อยเถอะ

แล้วก็ใจจริงลึกเนี่ยบอกว่าอยากให้ลูกชายเนี่ย
ย้ายกลับไปทำงานฝั่งภาคอีสาน

ฟังเสียงคุณแม่ของคุณวิเชียนหน่อยค่ะ
เป็นห่วงไหม เป็นห่วงลูกเลยเป็นห่วงครอบครัวเป็นห่วงลูก จะมีเหตุร้ายมา
ที่บ้านเนี่ยมีกลัวอย่างนั้นไหม กลัวอยู่คนกลัวอยู่คนไปจับคนผู้ใหญ่ก็กลัว ไม่ต้องกลัวเขาทำตามหน้าที่ ทำตามหน้าที่ แม่ขอว่าให้ ผู้ใหญ่เพิ่นให้คุ้มครองลูกแล้วคุ้มครองครอบครัวแล้วก็ขออยากให้ลูกใหญ่มาก ใหญ่มากภาคอีสานนี่ ผมมีหน้าที่ มาอยู่
ใกล้บ้านเนอะ แม่ก็บอกว่ากลัวอยู่ก็ไปจับผู้ยายแล้วก็อยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
ลูกเขาด้วยนะ แล้วก็หลังจากที่เกิดเรื่องเนี่ยนะคะเนี่ยนะคะผู้กำกับสภ.ยางชุมน้อย
ก็เดินทางมาที่บ้านพร้อมกับประชาชนมาให้กำลังใจ
ผู้กำกับบอกว่าหลังจากที่เกิดเรื่อง
ก็ให้สายตรวจให้ตำรวจตระเวนมาดูแล
บ้านของพ่อแม่คุณวิเชียนอย่างต่อเนื่อง
เดี๋ยวฟังเสียงตำรวจผู้กำกับสพยางชุมน้อย
พูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ มาเยี่ยมคุณแม่ของวิเชียรนะฮะ เพื่อให้เป็น ขวัญและกำลังใจเห็น ติดต่อลูกไม่ได้ตอนนี้ลูกชายโทรกลับมาแล้ว นะครับก็สบายใจ
ขึ้นแล้ว ก็เดี๋ยวจะให้สายตรวจหมุนเวียนกันมาดูนะครับ เพราะว่ามี ญาติญาติมาให้กำลังใจกันเยอะชาวบ้าน
จริงแล้วนอกจาก

เพราะว่าการที่ไปลงพื้นที่จับกลุ่มครั้งนี้

แต่ว่ายังมีข้าราชการอีกหลายท่านที่ไปพร้อมกัน

ถูกต้องค่ะข้าราชการเหล่านี้นะคะทำดีเราก็ต้องชมเชยนะคะ

เพราะว่าพลังของคนไทยทั้งประเทศโดยเฉพาะพลังโซเชียล
จะช่วยผลักดันช่วยคุ้มครองท่าน
ให้รอดพ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ที่ท่านทำดี

สังกัดนะฮะคนดีแบบนี้ช่วยให้รางวัลเป็นกำลังใจเขาหน่อยแล้วกันนะ